สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ชิสาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่ กัด สะบัดข่าวคู่ กัดสะบัด ข่าว
สวัสดีคุณแม่ สวัสดีคุณแม่ทั่วประเทศไทยทุกท่านค่ะ
ทุกแม่เลย แม่คุณแม่คนนั้นแม่คนนี้และแม่ชิสา ค่ะแม่คุณด้วย
ยินดีค่ะ คุณก็เป็นหนึ่งในแม่ที่เรียกได้ว่าเป็นแม่อย่างเต็มภาค
มีลูกเป็นของตัวเอง มีสถานะเป็นคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกัน ดีใจจัง
แล้วก็ยังคงมีสัญหาเป็นลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือเป็นวันดี
และการที่ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณลูกคุณพ่อคุณตาคุณยายอยู่ร่วมด้วยช่วยกัน
ไปติดตามสาระบันเทิงจากคนข่าวตัวจริงอย่างผู้ประกาศทุกท่านได้เลย
แล้วนอกเหนือจากนี้ความสนุกสนานและการลุ้นของรางวัลรออยู่
เพราะวันนี้เราจะถามคุณผู้ชมไปว่า ว่าวันนี้น้องจูด้ง น้องจูด้งเนี่ยเขาบุกถ้ำ ว่า ใช่
ไอ้ถ้ำที่ว่าน่ะมันชื่อถ้ำอะไร อ่าถ้าอยากรู้แล้วก็ติดตามให้ดีในช่วงสะบัดรอบกรุงและสะบัดทั่วไทย
สะบัดทั่วไทยนี่แหละเน้นย้ำเลย จริงค่ะถามแบบนี้คุณผู้ชมตอบมาให้ถูกนะ
โดยวิธีการไลน์มาหน้าจอตรงนี้แหละค่ะไลน์มาชื่อถ้ำที่น้องจูด้งพาไปเนี่ยชื่ออะไร
ตอบเสร็จแล้วอย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านมาด้วยนะคะท่านใดที่ตอบถูกและเร็วที่สุดห้าท่านรับไปเลยของรางวัลเซ็ตใหญ่จากไทยรัฐทีวี
เลยฮะประกอบไปด้วยเสื้อบ้างกระเป๋าบ้างรวมไปถึงสเปรย์แอลกอฮอล์ limited edition หน้าตาไทยรัฐของเรา
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีห้าท่านท้ายรายการวันนี้แน่นอนค่ะครับ
ในช่วงแรกแบบนี้อยากจะพาไปดูเรื่องราวความประทับใจกับวันแม่เนาะของขวัญที่จะให้คุณแม่แบบส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะ
ลูกให้แม่แม่ให้ยาย อะไรมันจะขนาดนั้นเอาไปดูภาพบรรยากาศความน่ารักนี้กันหน่อยครับ
ของขวัญวันแม่ เท
โอ้โหของขวัญวันแม่พูดสั้นแค่นี้ได้ความหมายได้ความสวยอุ้ยได้ตีตกใจ
เขาออกมาเลยค่ะสตอเบอรี่ลูกนี้ลูกใหญ่ดีจริง
ค่อยเคาะค่อยเคาะเพราะข้างใน เงินเพียบจริงๆครับ ของ นั่น
คุณยายท่านนี้นะครับ ตั้งใจทุบ กระปุกออมสินรูปสต รอเบอรี่ปูนปั้นเทลงเลยก็ได้แม่ เทลงเลย
ที่ถูกให้มาเป็นของขวัญเนื่องในวันแม่แห่งชาติจากลูกสาว

ตอนแรกคุณยายก็ค่อยหยิบเงินออกมาแต่มันเยอะนะมันสิบาดมือเด้

โอ้โหแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พัน

ใช่ค่ะซึ่งคุณยายก็ยิ้มแก้มปริเลยนะคะ

คือผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้แหละค่ะเขานำคลิปมาโพสต์ไว้แล้วก็แคปชั่นข้อความ
บอกว่าวันแม่ปีนี้รักทุกวันรักเหมือนเดิม
ลูกบ่มียังไฮไลเดอร์ปีละครั้งวันแม่แต่ว่ารักทุกวัน
มีกลัวพ่อน้อยใจบอกว่าพ่อด้วย
ดีใจแทนคุณยายนะคุณยายแกบอกว่าแกมีลูกหกคนนี่ใช่ไหม

และทุกเทศกาลสำคัญลูกทุกคนจะกลับมาหาแม่ตลอด
โอ้โหนี่ปลื้มใจเนอะและเจ้าของคลิปเนี่ยยังพูดถึง
เงินในกระปุกด้วยบอกว่าเงินเนี่ยที่ได้เยอะแยะเนี่ยส่วนใหญ่มาจาก

มาบอกเลยเคล็ดลับวิธีทำไงถึงได้ถูกเยอะขนาดนี้
แม่ทุกเทศกาลนี่ มีหน้าผมไม่เคยได้เลย เก่งแต่ขอ นี่ไงคุณชนะคุณต้องฝึกแล้วนะ แต่อย่างนี้ความประทับใจมันยังไม่หมดเพราะคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะครับเขายังได้รับของ
นำออมสินที่ลูกชายนะเก็บหอมรอมริบเอาไว้ ให้คุณแม่ มันเป็นการส่งต่อความสุขแบบจากรุ่นสู่รุ่นจริงๆนะคุณชิสา เออ ใช่ นี่แสดงถึงความกตัญญูนะคะ ลูกมีต่อแม่แล้วคน อืม

คือเขาเคยบอกเอาไว้จริงหลายคนก็พูดนะว่าคนเรามันจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เนี่ย
สิ่งหนึ่งนะต้องไม่ลืมเลยเรื่องของความกระตันอยู่การที่แบบดูแลคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดี
เหมือนเป็นผลบุญส่งให้เราประสบความสำเร็จ อยู่ที่ไหนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ส่วนตัวผมเองนะผมให้นะล่าสุดก็เพิ่งให้แม่นะ ให้เงิน
ให้แมว ให้แมวไปเลี้ยง แม่คุณจะดีใจใช่ไหมเนี่ย
เป็นภาระอีก ก็นั่นน่ะสิอย่าลืมส่งค่าอาหารแมวให้คุณแม่ด้วยนะคะ
เอ้าคุณให้แมวไม่เป็นไรดิ

เป็นคลิปที่น้องหนูคนหนึ่งตั้งใจท่องบทกรรมเกี่ยวกับแม่ค่ะ

แม่คือพระผู้สร้างให้กำเนิด
ผู้ประเสริฐก่อเกิดลูกปลูกความฝัน
ถักทอรักฟูมฟักเนิ่นนานวัน
จนลูกนั้นเติบใหญ่จนได้ดี
เป็นดั่งเทียนยอมเผาตนจนมอดไหม้
ยังแสงให้ลูกเห็นทางไม่ห่างหนี

สองทางเดินเนิ่นนานปี
บารดานี้ส่องสว่างทางชีวัน
แม่จึงเป็นผู้สร้างทางชีวิต
คอยลิขิตแต่งแต้มหลากสีสัน
จากผ้าขาวผืนขาดเมื่อวานวัน

บทกรอนบทยาวมากคุณชนะ
ให้พูดให้ร้องทั้งวันก็ยังได้
เจ๋งมากปราบปลื้มทราบซึ้งใจที่สุดค่ะ
คลิปนี้นะคะคุณแม่ของน้องบูมบูมเด็กชายพาคินประเสริฐ
เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งที่โรงเรียนอนุบาลกิตยาจังหวัดมหาสารคามค่ะ

เก่งมากท่องกรอนได้ยาวเลยค่ะ

หลายคนฟังแล้วเนี่ยก็ชื่นชมไปถึงคุณแม่แหละว่าเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี
หลายคนก็ชื่นชมน้องบูมบูมเหมือนกันว่าโอ้โหความจำดีพูดจาชัดถ้อยชัดคำ
บางคนเนี่ยคอมเมนต์มาเลยว่ายกให้เป็นสุนทรผู้น้อยเลย
ครับแล้วเขาบอกวันก่อนนะที่โรงเรียนก็มีกิจกรรมวันแม่ไง
น้องบูมบูมไม่ทำให้ผิดหวัง

รับรางวัลชนะเลิศการอ่านบทกรรมในระดับชั้นอนุบาลสองอีกด้วย
เก่งเกินเบอร์จริงลูกเอ้ย

และนอกจากกรอนวันแม่แล้วเพลงค่าน้ำนมก็เป็นอีกเพลงที่คุณได้ยินกันทั้งวันทุกๆวันอยู่แล้วนะสำหรับวันแม่

แล้วเขาบอกนะว่าไม่ว่าห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนก็มีการจัดกิจกรรมวันแม่แล้วก็เปิดเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็มักจะได้ยินค่าน้ำนมในเวอร์ชันที่ร้องกันจนชินหูชินตา
แต่วันนี้คู่กัดสะบัดข่าวเราจะนำเสนอค่าน้ำนมเวอร์ชั่นใหม่

แต่งขึ้นมาเฉพาะคุณแม่ที่รักการเสี่ยงโชคโดยเฉพาะ

อแพ้ใคร แม่ เราชอบซื้อชุดใหญ่ หกสิบล้านล่อใจแม่
คุณร้องประโยคต่อไปไม่ได้แล้ว
เอาให้คุณผู้ชมเห็นเองแล้วก็ร้องเองที่บ้านแล้วกัน
ไม่นิดอะ แทบจะทุกประโยคเลยล่ะ
เอางี้ให้ฟังให้ดูกันขำแม่เขาก็แบบว่าถ้าจะไปลงทุนแม่เขาก็ลงทุนเพื่อลูกเพื่อครอบครัวให้คิดอย่างนี้
วิธีการลงทุนมีหลายวิธีแม่อาจจะถนัดวิธีเสี่ยงโชคแบบนี้ก็ได้
เพราะฉะนั้นจึงมอบเพลงนี้ให้กับคุณแม่ผู้รักการเสี่ยงโชคทุกท่านค่ะรักแม่ค่ะ
และลงทุนอย่างมีสติและพอประมาณนะแม่นะ เดี๋ยวค่าน้ำนมของหนูจะหมด
ลูกหิวเงินหิวไม่ใช่หิวเงินหิวนม ไปดูฮะแม่ชาวจังหวัดชนบุรี
เรื่องนี้ซีเรียสมาร้องกับสื่อบอกว่าลูกของเธอแค่สิบขวบ ยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่เลยแต่ติดติดอะไรบุหรี่ไฟฟ้าครับ
เฮ้ยมันเรื่องจริงเหรอ เอาไปติดตามกันหน่อยฮะ นั่นสิฮะ
เนี่ยฮะผู้หญิงคนนี้นะอายุห้าสิบแล้วนะฮะเป็นชาวอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
พาลูกชายอายุสิบขวบเองลูกชายเนี่ยเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสัตหีบพามาร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าวในจังหวัดชนบุรี
เธอบอกอย่างนี้ฮะลูกชายติดบุหรี่ไฟฟ้าอย่างหนักถึงขั้นถูกทางโรงเรียน
ผู้ปกครองมาเข้าพบเพื่อรับทราบปัญหาแล้วนี่บุหรี่ไฟฟ้ามันจะเป็นแบบนี้แหละ
เวลาสูบมันจะเป็นไงมันจะมีเสียงด้วยนะ อันนั้นซูดก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่เขาบอกเป็นที่ฮอตฮิตของหมู่วัยรุ่น
น้องสิบขวบเองนะแล้วนี่สิบขวบเองอะแล้วเขาอย่างงี้ฮะ
เขาบอกว่าลูกชายของเธอชอบแอบนำบุหรี่ไฟฟ้า
ไปสูบในโรงเรียนตัวคุณแม่บอกเลยนะไม่เคยรู้มาก่อน
แล้วรู้สึกเสียใจและเป็นห่วงลูกมากรวมทั้งตัวลูกของเธอเนี่ย
มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ก้าวร้าว ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ค่ะ อ่า
ขโมยเงินแล้วแอบนำโทรศัพท์ไปให้เจ้าของร้านสแกน
เพื่อโอนจ่ายเงินค่าบุหรี่ไฟฟ้าหลายครั้งครั้งละเกือบเป็นพัน
คือเด็กมันทำเองไม่ได้ไงค่ะแอบขโมยมือถือของแม่เพื่อไปให้ทางร้านอะ
ช่วยจ่ายให้อะ เนี่ยแหละค่ะก็แอบทำมานานแม่เองไม่ไหวค่ะ
ก็เลยเรียกร้องให้ผู้สื่อข่าวมาเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
ให้เรื่องนี้เนี่ยไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เข้ามาดูแลจัดการปัญหาการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า
ที่เรียกว่าทุกวันนี้จำหน่ายกันเกลื่อนกลาดอะค่ะวางขายกันตามตลาดนัดก็มี อืม
ไลน์ก็มีซึ่งคุณแม่บอกด้วยว่ามีพ่อค้านี่นะเป็นผู้ชายวัยรุ่น
มาเปิดร้านตั้งโต๊ะขายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจงครึ่มมันรับหลายปีเออ
มันอันตรายต่อเด็กแล้วเด็กก็เสี่ยงที่จะซื้อไปเสพกันได้ง่าย คือเรื่องนี้นะครับ
มันเป็นที่ตกเถียงกันมานานแล้วไอ้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
รวมไปถึงไอ้บุหรี่แบบธรรมดาเนี่ยนะว่ามันจะอะไรยังไงกันดี
ผิดไหม เล่าให้ฟังก่อนในทางกฎหมาย
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
และ การนำมาวางขายเกลื่อนในตลาดเหมือนสินค้าอื่นเนี่ย
มันทำให้ประชาชนเขาตั้งคำถามถึงการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผมเชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็พยายามอย่างเต็มที่
โดยงานภาครัฐเองเขาก็มีการประชาสัมพันธ์ออกมานะ
แต่บางครั้งบางคราคุณต้องยอมรับว่าการประชาสัมพันธ์ของทางหน่วยงานภาครัฐ
มันอาจจะยังไม่เข้าถึงมันทำให้ประชาชนหลายหลายกลุ่มเนี่ย
ที่เขาเป็นพ่อค้าแล้วกันเป็นพ่อค้าแม่ค้าบุหรี่ไฟฟ้า
มันอาจจะยังไม่เข้าใจอย่างทองแท้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
แล้วพอเปิดให้ขายกันลักษณะเหมือนกับว่าทุกคนคิดว่ามันทำได้
เด็กฮะเด็กที่เขายังไม่รู้ภาษีภาษา
ก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าแบบนี้มันสามารถทำได้หรือเปล่า
เห็นวางขายก็ไปซื้อพอไปซื้อขายได้ก็ขายเขา

ว่ามันต้องหลายหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันจริงนะเกี่ยวกับเรื่องนี้
อย่างน้อยพอเป็นข่าวนี้มาเนี่ยน่าจะกระตุกหรือว่าสะท้อน
เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ว่าเด็กสิบขวบติดบุหรี่ไฟฟ้า

งานแรกเลยครับที่ต้องดูแล

ช่วยกันสอดส่องดูแลอย่างสื่ออย่างเราก็จะเป็นหูเป็นตา
แล้วคอยเรียกร้องนะคะรวมถึงนำเสนอข่าวสารด้วยนะคะ
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกคุณผู้ชมเหมือนกันว่า

กรณีที่ใครได้รับข่าวว่าธนาคารออมสินเนี่ย
ให้เรานะรับเงินช่วยเหลือห้าหมื่นบาท

พอเจอข่าวปลอมแบบนี้เข้าไปโอ้ยออมสินงานเข้าอีกแล้ว

กรณีข่าวปลอมเกี่ยวกับการที่ธนาคารออมสิน

แถมปล่อยง่ายเพียงสมัครผ่านไลน์
และผ่อนนานเจ็ดปีโอ้โห
ใครนะที่ได้รับข่าวนี้หยุดก่อนนะจ๊ะ
อย่าคิดสมัครอย่าคิดแชร์ข่าวนี้ค่ะ
เพราะทั้งหมดนี้ค่ะได้มีการตรวจสอบ

ประกาศเตือนทุกคนนะว่าระวังมิจฉาชีพ
เพราะธนาคารไม่ได้มีนโยบาย
ปล่อยสินเชื่อให้สมัครผ่านไลน์ค่ะ

อาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกเอาข้อมูล

เขาจะถามเราว่าคุณชื่ออะไร
เลขบัตรประชาชนอะไร
ข้อมูลส่วนตัวต่างให้บอกมา
พอให้ไปแล้วเนี่ยมันเอาไปทำอย่างอื่น

เกี่ยวกับสินเชื่อของธนาคารออมสินคุณโทรสายตรงถึงธนาคารเลยค่ะ

ไปถามให้รู้แล้วรู้รอดเลยว่ามีโครงการอะไรช่วยเหลือไหมหรือปล่อยกู้ได้ไหมยังไงนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาทำข่าวปลอมออกมาคล้ายข่าวจริงมาก
เช่นเดียวกันกับสลิปสลิปแบบในโซเชียลอะสลิปที่แบบว่าโอนเงินค่าบัญชีแล้วอะ
ก็ทำแบบตัดต่อให้เหมือนจริงด้วย
เหมือนกับว่าเราไปใช้บริการแล้วโอนเงินเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอาสลิปปลอมอ้างอิงอย่างนั้นถูกไหม
เรื่องนี้มีรายละเอียดอีกเยอะเดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่ากันวันหน้า
เตือนกันเอาไว้ก่อนว่ามันมีเยอะจริงนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ต้องเตือนเหมือนกันไอ้ที่ตรวจโควิดพูดง่ายภาษาชาวบ้าน
เออต้องไปเช็คด้วยนะว่ามันเป็นของจริงของปลอมรวมไปถึงเป็นของที่ได้มาตรฐานหรือเปล่าครับ
ให้สังเกตหมายเลขล็อตที่กล่องชุดตรวจโควิด กับหมายเลขล็อตซองบรรจุภัณฑ์ด้านใน คือถ้ามันตรงกันอะของจริง กับ อะ ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ตรงกันของปลอม เมื่อวานผมได้ดูแวบ อ่าดูภาพนี้เลยค่ะ
คุณรถเมย์ก็มาฝากเตือนนะ เออก็คือบอกประมาณว่าเหมือนกับเขา ใช่
มันผลิตในไทยแต่ไอ้ที่ไส้ข้างในมันผลิต
จากที่เมืองจีนแล้วเอามาผสมรวมกันที่เมืองไทย
เพื่อเป็นการลดต้นทุน แล้วแล้วมันถือว่าจริงหรือปลอม
ผมกำลังสงสัยอยู่นั่นเหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปมันจริงหรือมันปลอม
เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะใช้ได้จริงแต่เหมือนกับว่า
มันไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าแล้วมันไม่ได้ผ่านการตรวจสอบโดยออย.
หรือหน่วยงานภาครัฐของทางไทยที่จะให้มาตรฐานเกี่ยวกับของพวกนี้ที่ใช้แต่
ไอ้ข้างนอกเนี่ยที่น่ากลัวก็คือไอ้ข้างนอกเนี่ยไอ้กล่องตรงเนี้ย
มันทำเหมือน จริง เหมือนมากด้วย คือแบบวางเทียบกันเนี่ย
ถ้าไม่บอกก็คือไม่รู้เลยเหมือนกันนะ มันจะกลายเป็นทั้งมีของปลอม
และของที่ไม่ได้มาตรฐาน เออโอ้โหน่ากลัวจริงจริงดังนั้นก็อ่า
ให้ทริคเทคนิคในการตรวจสอบก็คือดูเลขที่กล่องกับเลขที่ซองให้ตรงกัน
แล้วกันนี่คือเบื้องต้นอย่างที่สองก็คงต้องไปซื้อในร้านที่ปลอดภัยนะ
ไม่ว่าจะเป็นทางร้านขายยาของออยหรือว่าร้านขายยางที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมที่รอจะร่วมสนุกกับเราในวันนี้ติดตามช่วงนี้เลย
ดีเลยค่ะเพราะว่า คุณจูด้งจะพาเราเข้าถ้ำ สะบัดทั่วไทย
จะไปถ้ำไหนติดตามเลยในช่วงของสบัดทั่วไทย
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าถ้ำเพชรโพทองแล้วนะครับ
เราอยู่กับพี่ต้นเจ้าหน้าที่ประจำที่นี่นะครับ สวัสดีคร บ ใช่สวัสดีคั รับ
ลักษณะที่เราเห็นข้างหลังผมก็คือถ้ำเพชรโพทองนะครับ
ความยาวของถ้ำหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับจะแบ่งเป็นห้าห้อง

เดี๋ยวเชิญตาม มาเลยครับผม ได้ครับ ผมเดี๋ยวพี่ต้นนำเลยฮะ ไป ครับ

แบบแห้งๆคุณผู้ชมมันไม่ได้เปียกจับได้ปะ
จับได้เลยนี่มันจะเป็นชื้นๆเปียกๆอยู่
เนี่ยถ้าเรา ลูบ ตะไคร่น้ำ อืมกลิ่นตะไคร่ครับ
คือเวลาโดนแสงปุ๊บมันก็มีความสวยนะคุณผู้ชมนะ

เขาถึงเรียกว่า เขียวมรกต เขียวมรกต

นี่ครับตรงนี้จะอยู่เป็นใจกลางห้องเขียวมรกตครับ

แต่ห้องนี้มีคุณสมบัติพิเศษอยู่อีกสองอย่าง
ถ้าเราขึ้นไปบนรากไม้ตรงนั้นเรามองกลับลงมาไอ้
ตัวสีเขียวเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีเขียวเข้มเหมือนตะไคร่น้ำหนาเลย
ถ้าเราลงไปข้างล่างนี้เรามองกลับมาจะเป็นสีทอง

นี่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกี่ยวกับแสงและเงา
เพียงแค่เราปรับมุมมองสีของผนังห้องก็จะเปลี่ยนไปจากสีเขียวมรกต
ก็จะกลายเป็นสีทองแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับ ห้องต่อไปห้องที่สามครับห้อง

ซึ่งเราจะเริ่มเห็นใบบัวทองจากห้องนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่ นี่ ไหนไหนฮะอุ้ยคุณผู้ชม

คุณผู้ชมเหมือนใครเอาสีมาแต้มแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นี่คือ ปรากฏการณ์จากธรรมชาติ นะฮะ เออเนี่ยฮะ อ๋อ มีห้องที่ห้าอีก เกิดเกิด ขึ้นเองตามธรรมชาติหมด เลยครับ อันนี้ห้องที่สี่แล้วครับ ห้อง มีห้องที่ห้าห้องชุมนุมเทวดา
ด้วยบอกด้วยไป มาเลยครับ ไปดูเลยครับไปครับ ไอ้
ธรณีวิทยาเข้ามาสำรวจเขาบอกว่าเป็นทะเลเก่า
เพราะว่ามันมีซากของฟอสซิล นี่นี่นี่อันนี้คือความลับของห้องนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นซากฟอสซิลของพระพึ่งทะเล
ที่เป็นซากฟอสซิลที่ติดอยู่กับถ้ำซึ่งนักธรณีวิทยา

เอาละครับพี่ต้นไปห้องสุดท้าย
ห้องชุมนุมเทวดา ห้องชุมนุมเทวดาที่เขาบอกว่า
อาจจะมีสิ่งลี้ลับอยู่คุณผู้ ชมใช่ ครับ
ซึ่งลักษณะเหมือนเป็นวิมานเทวดาและเป็นเทวดานั่งชุมนุมกันนะครับ
แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอีกเหมือนกันนะครับ
เป็นเหมือนพญานาค เกาะนะครับแล้วก็หย่อนหัวลงมา เฮ้ย
ซึ่งน้ำที่ได้ยินเสียงน้ำหยดนี่คือออกจากปากพญานาคนะครับนะ
แล้วหยดลงมาหินก้อนนี้ครับเกิดตะกอนใหม่ขึ้นมาอีก
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนออกจากถ้ำ ใช่
เราพบอีกหนึ่งช่องทางอัน นี้คือใช่ครับ
เพราะลักษณะมันเอียงเอียงครับแล้วเราก็ต้องเอียงตามถ้ำ

ไอ้เนี่ย ไอ้ยา ว้าว นี่เขาลงมาแล้ว

ว่าถ้ำเอียงเนี่ยควรพกไฟฉายสักนิดนึง เนาะเพราะว่ามันมืด ใช่ครับ
คุณผู้ชมตรงนี้เขาไม่ได้ติดไฟให้นะ คือมันไม่ใช่ห้องหลักเราเลยไม่ได้ติดไฟไว้
แต่สำหรับคนที่มาเที่ยวคือถ้ามีไฟก็สามารถเข้ามาได้ เอาละครับพี่ต้นตอนนี้เราออกมาหน้าถ้ำแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะมาเที่ยว ก็สามารถมาเที่ยวถ้ำเพชรโพธิ์ทองได้ทุกวันนะครับ
ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับ เย้อ้าวเห็นแล้วคุณผู้ชมส่งไลน์กันเข้ามา
เดี๋ยวรอดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีท้ายรายการค่ะ เราพักกันแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าจะพาไปรู้จักกับนักดำน้ำที่ดำได้ลึกที่สุดในโลก
เขาเป็นใครบอกเลยว่าห้ามพลาด
กลับมาในเบรกนี้นะครับมาดูเรื่องการทำลายสถิติโลกกันหน่อย
เรื่องของการดำน้ำใครจะเชื่อเพราะหนุ่มชาวฝรั่งเศส
ทำลายสถิติของตัวเองในการดำน้ำได้ลึกที่สุด
ในโลก อ้าวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
สำนักข่าวเอพีเขารายงานว่านายอาโนเจอราดนักดำน้ำชาวฝรั่งเศส
วัยยี่สิบหกปีเองนะเขาทำลายสถิติโลกได้สำเร็จฮะ
ลงดำน้ำแบบฟรีไดฟ์ด้วยอุปกรณ์ฟินคู่
ที่ระดับความลึกที่สุดในโลกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ได้ยังไง
แล้วไวด้วยนะใช้เวลาสามนาทีกับอีกสามสิบสี่วินาที
ปอดเหล็กมากเพราะคุณ ไม่มีความชำนาญไม่แนะนำให้ทำตาม ค่ะ
อะการทำลายสถิติโลกในครั้งนี้เขาบอกว่ามีขึ้นระหว่างการแข่งขันดำน้ำรายการ Vertical Blue ที่หมู่เกาะบาฮามัสนะครับการทำลายสถิติเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำลาย
ของตัวเขาเองนั่นแหละ เคยทำเอาไว้ได้หนึ่งร้อยสิบเก้าเมตรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเออแล้วก็ครั้งนี้ยังเป็นการทำลายสถิติโลก ครั้งนี้จัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบ
ดำน้ำลึกเป็นครั้งที่เจ็ดด้วยนะคะ เก่งขนาดนี้ไม่มีใครเก่งเกินนายแล้ว
ยกให้เลยยกให้เลยเจอราดเออเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า
ใครที่จะแสดงความรักกับแม่เนี่ยใช้วิธีแบบนี้ดีไหมแบบไหนล่ะ
เดี๋ยวรอดูช่วงหน้ากับรายการคู่กัดสะบัดข่าว
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันแม่ไปดูการทำกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์แม่ลูกกันหน่อยดีกว่า
ดีเลยค่ะ ลูกคงจะรักแม่มากถึงได้ทำกันถึงขนาดนี้ครับ
แล้วคุณดูหน้าแม่แทบจะกระอักจะพ่น
ออกมาอยู่แล้วอะแต่แม่ก็ทำได้เพื่อลูก

แม่อิ่มไปอีกหลายวันเลยขนมปังจุกคอแล้วเนี่ยโอ้ย

แต่ผมมาป้อนให้แม่ดีอยู่แล้ว

เวลาเราป้อนให้เราก็พยายามจะทำตัวน่ารักใช่ไหมล่ะ

แต่แม่เขาก็จะไม่ค่อยให้เราป้อนเท่าไหร่

ท่านตอบไวตอบถูกเป็นใครบ้างนั้น

แล้วผมบอกว่าทุกคนที่ได้เห็นชื่อตัวเองแล้ว

รีบติดต่อกลับมาทางแฟนเพจ
เฟซบุ๊คไทยรัฐทีวี

ท่านที่พลาดไปก็ร่วมสนุกกันวันใหม่นะคะ

และท้ายนี้เราจะปิดท้ายด้วยคลิปความซึ้งของน้องที่ร้องเพลงอิ่มอุ่นค่ะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่

ชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้
สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐ